สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว มาเจอกับ
เราสองคนแบบนี้ช่วงบ่ายสามครึ่งนะครับมาเจอกัน
อยากจะได้ข้อความจากคุณผู้ชมวันนี้มันเป็นวันศุกร์แล้ว
เพราะว่ากันว่าอาถรรพ์วันศุกร์มันแรง มันแรงยังไงคะอาถรรพ์วันศุกร์
ก็คอแห้งตั้งแต่บ่ายโมง บางคนก็คอแห้ง
ไปกินน้ำกินท่าซะถ้าคอแห้งนะ โอ้ยนี่คอแห้งอะสิ
อามวันนี้อ่านข่าวคนเดียวนะ น้ำน้ำขิงไหมน้ำขิงไหม
สำหรับดิฉันน้ำขิงก็พอ หรือว่าเก๊กหวยมีฟอง
นิดนึงขอนิดเดียวนะ Friday คือวันศุกร์แต่ถ้าอยากให้สนุก

อ้าวถ้าไม่หาก็ผ่านไปเก็บเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมนะจ๊ะ
ติดตามเราแบบยาวคือเรื่องของเรื่องวันนี้เริ่มต้นรายการ
อยากจะพูดถึงโครงการดีของทางภาครัฐ
ใช่ค่ะต้องติดตามทุกวันเลยนะคะคือล่าสุดภาครัฐเขามีโครงการดี
ช่วยเหลือบรรดาลูกจ้างและผู้ประกอบการด้วยการมอบเงินเยียวยา สามพัน บาทค่ะ
Okay.
เอาครับทางภาครัฐนะครับเขาได้ออกโครงการเงินอุดหนุนลูกจ้าง สาม
พัน บาท นานตั้งสามเดือนนะคุณสุภัสราครับ อู้ดีจัง
ทำแบบนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยสภาพคล่องฟื้นฟูกิจการ
และช่วยเหลือเหล่าบรรดาบริษัทและลูกจ้างที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
เพื่อรักษาการจ้างงานในระบบต่อไปลด การลด การที่แบบว่าเลิกจ้างไง อ๋อ อ๋อ ดี

คือผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาจำนวนนี้นะครับทางบริษัทเนี่ยจะต้องเข้าร่วมโครงการซะก่อน
และพนักงานทุกคนจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเท่านั้นครับ
อันนี้แหละสำคัญต้องเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะ

โดยจะต้องเป็นบริษัทและมีลูกจ้างที่มีเงื่อนไขสำคัญต่างๆตามที่ภาครัฐกำหนด
ดังนี้ค่ะหนึ่งบริษัทต้องเข้าร่วมโครงการรัฐบาลอุดหนุนและช่วยเหลือนายจ้าง
ข้อที่สองลูกจ้างที่จะได้รับเงินต้องมีสัญชาติไทย
และต้องอยู่ในระบบประกันสังคมย้ำมสามสามค่ะครับ
นายจ้างเข้าร่วมโครงการอยากจะเข้าร่วมเข้าไปลงทะเบียนได้ค่ะ
แต่ต้องลงทะเบียนระหว่างวันนี้นะคะ ยี่สิบ ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน
เท่านั้นมีเวลาหนึ่งเดือนสำหรับนายจ้างนะคะ
ถ้าบริษัทไหนยังไม่ได้ไปลงทะเบียนลูกจ้างกระทุ้งหน่อยก็ได้ได้
นายนายลงทะเบียนหน่อย ค่ะ ลักษณะแบบนั้นฝากเตือนกันเนาะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปอยากจะให้ดูคลิปนี้กันก่อนเลยครับ
ยังไงคะ อ๋อ ดิฉันเคยดู ดิฉันเคยดู ครับวัน นี้สายมูเตลูนะครับ ไม่ควรพลาดโอ้
ธูปสิบหกดอก วางเหรียญบาทเก้าเหรียญ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
เพื่อ โอ้โห เขาว่ากันว่าทำตามนี้ทำตามนี้นี่คือเคล็ดลับ
เรียกโชคหลักล้าน มันเป็นยังไงกันนะบอกเลยว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว โอ้ยงวดที่แล้วหมดไปเยอะเหมือนกันสี่พันเลย คุณสุภัสราคุณยกมือไหว้อย่างนี้อีกแล้วนะ
ตอนที่ไปไปยกมือไหว้ที่ฮ่องกงเลยผมจำได้ อย่างนี้เลยเนี่ยไปไปขออะไร
ขอคู่ขออะไรสักอย่าง เอ้ยขอเฮ้ยไปเที่ยวเฉยๆไปเที่ยวเฉยๆ ขอคู่ผมจำได้ขอคู่แล้วคุณได้มาสองคู่ รองเท้าหูยใช่เลยใช่เลย ยิ้มยิ้มยิ้มพูดเรื่องจริงเลยยิ้ม
เรื่องของเรื่องนะฮะที่คุณสุพัสรายกมือไหว้แบบนี้เป็นเรื่องการไปขอโชคขอลาบ

มันมีเคล็ดลับลองทำตามนี้ดูไหมล่ะ สวัสดีครับวันนี้สายมูเตลูนะครับไม่ควรพลาด
จุดธูปสิบหก ดอก วางเหรียญบาทเก้าเหรียญ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อ ขอให้พระแม่ธรณีช่วยเบิกทางโชคลาภเงินทองนะครับ เพื่อซื้อช่องทางทำมาหากินจากแม่
ธรณี เอ่ยชื่อนามสกุลเสียงดังฟังชัดแล้วกล่าว ขอซื้อช่องทางทำมาหากินจากพระแม่ธรณีนะครับ ลองกันดูครับผม
มีขั้นตอนครับในคลิปนี้จะบอกหมดเลยครับ
คือเป็นคลิปที่โด่งดังมากนะในโซเชียลเขาว่ากันอย่างนั้น
เป็นการเผยถึงเคล็ดลับในการแก้ปัญหาการเงินที่ติดขัด
เอาเดี๋ยวแก้ปัญหาการเงินที่ติดขัดไม่ต้องขยันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
โอ้ยคือก็ต้องขยันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่บางคนบอกว่าขอทางรัฐได้ไหมล่ะขอเรื่องของโชคลาภได้ไหมล่ะ

ลองทำตามนี้ดูเขาว่าอย่างนั้นนะคือมีคนไปลองทำตามแล้ว
หลายครั้งด้วย โอ้โห
ถามว่าต้องทำยังไงอะเอางี้ เจ้าของ คลิปพ่อหนุ่มคนนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก นะครับ
เขาแนะนำว่าให้ทำพิธีตามนี้ในวันพุธ

ซึ่งเป็นวันพุธที่ไม่ตรงกับวันพระด้วย
อ่า แล้วต้องทำกลางแจ้ง ในวันที่ แดด จัด เลยนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
ทำภายในครัวในรั้วบ้านนี่แหละ หากไม่มีที่ที่เป็นดิน
ก็ทำในกระถางต้นไม้ก็ได้อ๋อหมายถึงคนที่อยู่คอนโด
เออก็ใครจะไปเจาะพื้นคอนโดล่ะใช่ไหมล่ะ
มันก็ต้องมีดินอะก็คือถ้าไม่มีดินก็ทำในกระถางต้นไม้ก็ได้เออ
อ่าค่ะ หรือไม่ก็ขุดอะไรไว้สักอย่างให้มันเป็นหลุมหลุมอะ
แล้วก็นำเหรียญหนึ่งบาทเก้าเหรียญเอาไปวางไว้ในหลุมที่เราขุด
แล้วก็นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วจุดทูบสิบหกดอก
จากนั้นนั่งอธิษฐานบอกชื่อและนามสกุลเพื่อขอโชคลาภจากพระแม่ธรณี
แค่นี้เสร็จพิธีครับคุณสุภาษาราครับ อ้าวฟังมาแล้ว
ครับ หลังจาก คลิปคลิปนี้ โพสต์ออกไปชาว เน็ตเน้นเน้นสาย มู เนี่ย สวัสดี ครับ วัน นี้พา มาเป็น สวัสดีครับ สิบรูป สิบหก
เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยคุณค่ะ
บางคนบอกว่าเคยนะเคยทำพิธีนี้เลยตามนี้เลยแล้ว
ถูกรางวัลทุกงวด บางคนบอกว่าถ้าไม่ถูกรางวัล
ชีวิตมันดีขึ้นฮะเออเขาว่าอย่างนั้นนะคะ เอาอย่างนี้อย่างนี้
มี เรื่องฮือฮา ไง คุณสุภัสรา พิธีกรรมดังกล่าว แม่ค้าครับ สวัสดี ครับ วันนี้สายมูเต ลูนะครับ ไม่เคยพลาด จุดธูป สิบหก
แม่ค้าที่จังหวัดศรีสะเกดคนนี้นี่แหละนี่นี่เอามาให้ดูกันเลย
เธอนะเคยทำตามคำแนะนำในคลิปนี่แหละแล้วทำอยู่หลายครั้ง
ไม่ได้ทำครั้งเดียว ทำจนกระทั่งถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้ย
ใช่ เออเอาแต่จะบอกอย่างนี้
พูดตรงนะคนที่ทำแล้วเนี่ยไม่ได้เนี่ยมันมี ไม่ใช่ว่ามันจะได้กันทุกคน มันก็มี ใช่
ก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ สุดท้ายเอาจะบอกอย่างนี้คนที่มีความเชื่อหรืออะไร
กราบไหว้ขอพรนู่นนี่นั่นคนที่เขาได้โอเคก็เป็นข่าวเป็นข่าวอะไรกันไป
แก้บนนะเนาะส่วนคนที่เขาไม่ได้อะเขาไม่มาให้เห็นหรอกครับใช่ไหมล่ะอย่าง ดิฉันยังมาให้เห็นเลยเนี่ย
ค่ะคนไม่ได้อะไรเลยไม่เคยได้อะไรเลยเนี่ยค่ะ มันไม่ได้สักทีอะค่ะ หงุดหงิด ทำไมกูต้องโมโหด้วยเรื่องแบบเนี้ย ขึ้น อารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นอย่าคุยเรื่องนี้เลยดีกว่า
เขาไปรับขันคำว่ารับขันก็คือลักษณะเหมือนเลี้ยงผี
เธอบอกว่าเธอเคยเลี้ยงผีด้วยอาหารสดเลี้ยงมาเป็นปี
แต่พอเลิกเลี้ยงเท่านั้นแหละ
เธอมีอาการแปลกเออะโวยวาย
จะไปกระโดดน้ำตายที่สะพานค่ะดูคลิปค่ะ
อยากได้

ที่ไหน เมื่อกี้มาจากอะไรวะ เออตอนแรกโคราชแล้วก็มาอะไรนะ ศรีสะเกษ โคราช แต่ได้ผัวศรีสะเกษ อ้าว แล้วผัวนี่คนแม่กลองนะ คนแม่กลองมันก็ไทย อ๋อคนไทยเขาเขาไม่ชอบคนไทย คนไทยแล้วมันกินไม่ได้เหรอ เอาลองดิ เองกล้าลองกับข้าวมาล่ะ

คือเหมือนจะคุยรู้เรื่อง
แต่สรุปแล้วก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่รู้ถามอะไรไม่รู้ตอบอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท่าน้ำหน้าวัดอิน
ทารามค่ะที่อัมภาวาสมุทรสกราม
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างวัด
เริ่มร้องไห้แล้วมีท่าทางคล้ายคนเมา
เอะอะโวยวายแล้วประโยคนี้พูดซ้ำเลยนะ
ประโยคพูดว่าผู้ชายไทยเป็นแบบนี้เหรอ
ผู้ชายไทยเป็นแบบนี้เหรอ เออทำไมเป็นอย่างนั้น
เออแล้วก็พูดวกไปวนมาค่ะและทำท่าเหมือนจะกระโดดลงคลองด้วย
ครับและหลายคนเป็นห่วงสิคะเพราะคลองเนี้ยลึกตั้งห้าเมตรอะ
ใช่เสียชีวิตได้นะใช่ลงไปนี่เป็นอันตรายได้
ชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีค่ะรีบเข้าไปช่วยเอาไว้
แต่ผู้หญิงคนนี้โวยวายบอกให้ปล่อยปล่อยปล่อย
ชาวบ้านบอกว่าไปเอาแรงมาจากไหน แรงเยอะมาก แรงเยอะ
นอกจากนี้นะคะเธอสาบแช่งด้วยขออภัยนะขออ่านตามนะ
ถ้ามึงห้ามกูกูจะกินครอบครัวพวกมึง
ถ้าไม่อยากให้ครอบครัวพวกมึงตายต้องปล่อยต้องปล่อยว่า
พูดอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวนะ กลัวนะ
เอางี้ละกันชาวบ้านครับเขาไปขอให้หลวงพ่อแดง
เจ้าอาวาสนั่นแหละเข้ามาช่วยอีกแรงนึงมาช่วยเกลี้ยกล่อมนั่นแหละเนาะ
ผู้หญิงคนนี้ก็มีท่าทีที่สงบลง เนอะ โอ้เจอพระ
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันหามขึ้นจากท่าน้ำก่อน
เธอนี่นะเอามือประนมมือตลอดเวลายกมือไหว้ยกมือไหว้อะไรแบบเนี้ย
สักพักครอบครัวก็มารับตัวกลับไปครับ
พอกลับถึงบ้านค่ะทีมข่าวของเราก็ตามไปที่บ้านเลยนะ
รู้ชื่อแล้วชื่อว่าน้องไฟล์ น้องไฟล์คนนี้ค่ะเสื้อสีชมพูเนี่ย อ๋อนี่ไง ครับ
อายุยี่สิบสี่ปีหลังกลับมาถึงบ้านเธอปกตินะ
แล้วก็มีคนเอาคลิปช่วงที่อยู่ที่ท่าน้ำให้เธอดู
นี่นี่เอาให้ดูอย่างนี้ อะไรอะใครอะตกใจ
ทำไมหนูเหมือนคนบ้าเลย เธอยืนยันว่าช่วงเวลานั้นไม่รู้สึกตัว
ภาพสุดท้ายที่จำได้ก็คือขี่รถจักรยานยนต์มาที่ท่าน้ำ
แล้วทุกอย่าง มืด เลย เฟด เอาท์ไปเลยจำไม่ได้เลย ถ้า ทุกวันนี้ หนูก็มี เออ
ไฟล์บอกว่าตั้งใจไปที่ท่าน้ำเพราะจะเอาขัน
ขันก็คือหมากพลูได้เนี่ยที่รับมาจากสามีเก่าที่อยู่ที่ศรีสะเกษ
ลักษณะเขาบอกว่ามันเป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะจะเอาไปทิ้ง
เพราะว่าไปปรึกษาตาตาบอกว่าโอ้ยของแบบนี้เอาไปทิ้ง
ต้องเอาไปทิ้งที่น้ำลึกเธอก็เลยไปที่นี่
บอกอีกนะครับว่าเธอยอมรับว่าเลี้ยงผีบูชาผี
แล้วเลี้ยงยังไงอะเธอบอกว่าเลี้ยงด้วยลาบก้อยสด
ก็พวก เนื้อสดนั่นแหละครับ เลี้ยงไว้ที่บ้านปีกว่าแล้ว ค่ะ ค่ะ
มีความเชื่อว่าบูชาแล้วจะช่วยให้มีโชคลาภ
แล้วเธอนะบอกอีกนะว่ามักจะถูกรางวัลเกือบทุกงวด
กระทั่งเธอไปมีครอบครัวใหม่แล้วทีนี้ก็ไม่ได้บอกใครด้วยนะ
ไม่ได้บอกครอบครัวใหม่ไงว่าบูชาผี
กระทั่งสามีน่ะมาทราบทีหลังโอ้โหทีนี้ยังไงล่ะ
ก็บอกว่าเอางี้ละกันอย่าเลี้ยงเลย

เธอก็เตรียมที่จะเอาขันที่คุณสุพัสราบอกว่าเป็นผีนะ
เอาไปโยนทิ้ง โอ้ทีนี้ยังไงต่อล่ะ

คือเรื่องของเรื่องเธอก็มีการฝันอีกนะบอกว่า
ถ้าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งขอได้ไหมล่ะ
ขอเอาชีวิตตากับสามีของเธอไปโอ้ยทีนี้ล่ะครับ
ยังไม่จบสามีเธอรู้แบบนี้ก็เลยบอกว่า
ยื่นคำขาดจะเอาไปทิ้งไหม

สุดท้ายก็ไปเกิดเหตุที่ท่าน้ำแบบนั้นนะครับ
ก็เอาไปทิ้งไงเลยเจอเหตุการณ์แบบตามคลิปเนี่ยนะคะ

ทีนี้หลายคนดูคลิปแล้วเอ๊ะท่าทีท่าทางแปลก
ไม่รู้ตัวโวยวายเนี่ยเสพยาหรือเปล่า

เอาถามเธอเลยถามเธอเลยเธอบอกว่าไม่ได้เสพค่ะ
และไม่มีประวัติป่วยทางจิตด้วย

และตอนนี้เธออยากให้หมอปลามาช่วยเหลือที่บ้านหน่อย

ส่วนหมอปลาบอกว่าจะให้ ไปหาที่กรุงเทพ เนี่ยเธอบอกเธอ ไม่สะดวก ในบทที่ว่าระบบแรง
อยากให้หมอปลาเนี่ยมาหาถ้ามาหาเนี่ยยินดีเลย
เพราะเธอบอกว่าอยากจะได้ชีวิตกลับคืนมาค่ะ

วันนี้นะหมอปลาบอกว่าจะมาช่วยตรวจสอบเรื่องนี้
เพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกคนโดยเฉพาะครอบครัวของน้องไฟล์
อันนี้หมอปลายืนยันก่อนนะคะดูว่าจะลงพื้นที่หรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ

ครับไปดูเรื่องของคดีความกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
มีเหตุชุลมุนครับก็ด้วยความโกรธแค้นเนี่ยนะครับ
คือตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาสองคนที่ยิงหนุ่มวัยยี่สิบที่หน้าวัดจนเสียชีวิต
ญาติญาติก็มารอดูในการทำแผนแล้วก็วิทย์ที่จะประชาธรรมรุมประชาธรรมคนร้ายครับ

กูตายเลย

มึงยิงลูกกูมึงหนีไหม

ตรงนี้เป็นจุดที่สี่นะครับเป็นจุดสุดท้ายที่ตำรวจคุมตัวสองผู้ต้องหานะครับ
ก็คือนายพารดรบริรัตน์หรือว่าหม่อมอายุสิบเก้าปี
คนติดต่อซื้อยาเสพติดซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์
รวมไปถึงอีกคนนึงคือนายสานิทส่องแสงหรือนิกอายุยี่สิบปี
คนซ้อนท้ายที่ใช้ปืนลูกซองยิงนายเติ้ลที่บริเวณลานจอด
หน้าวัดป่าชัยรังศรีอำเภอเมืองกำแพงเพชร
จนนายเติ้ลเสียชีวิตเอามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
จุดที่เห็นว่ามีการจะรุมประชาธรรมนี่คือจุดสุดท้าย
แต่สามจุดก่อนหน้านี้ที่ตำรวจพาไป
เป็นจุดที่เจรจาตกลงเรื่องของการซื้อขายยาเสพติดนะคะ
หม่อมผู้ต้องหาอ้างว่ารู้จักกับไนเติ้ลผู้เสียชีวิตสัปดาห์เดียว
ก่อนที่จะติดต่อซื้อขายยาบ้ายี่สิบเมตรโอนเงินไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาท
ไปสองวันต้นเงียบหายพยายามติดต่อขอให้เอายาบ้ามาให้รวมสี่สิบเมตร
โดยอีกยี่สิบเมตรที่ขอเพิ่มจะเอาไปขายก่อนแล้วถึงจะเอาเงินมาให้ภายหลัง
เอางี้ครับก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าพูดคุยกันก่อนด้วยนะ
เอาทีนี้เอาสองร้อยเมตรเลย โดยให้ไนเติ้ลนำยาบ้ามาให้ก่อนสี่สิบเมตร
แล้วที่เหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบเมตรค่อยนำมาให้วันหลังแต่ในวันเกิดเหตุ
ไนเติ้ล เห็นบอกว่าเอามาเพียงแค่สิบเมตรใช่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เอามาสิบเมตรมันหายไปเยอะเลยค่ะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
หม่อมโมโหค่ะรู้แบบนี้แล้วจะลงไปต่อยไนเติ้ล
เติ้ลเห็นท่าไม่ดีจังหวะนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ในนิกได้ปืนมาเลยค่ะจะหนีใช่ไหมปั้ง
ยิงใส่จนไนเติ้ลเสียชีวิตอันนี้คือคำให้การของผู้ต้องหานะ
ทางตำรวจนะครับก็ได้จับในหม่อมนะครับได้ที่กระท่อมกลางนาในอำเภอพานกระต่าย
จังหวัดกำแพงเพชรครับหลังจากทนแรงกดดันไม่ไหวติดต่อขอมอบตัวนะครับ
ส่วนนายนิกถูกจับได้ที่จังหวัดอ่างทองตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งคู่
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่วนเรื่องของยาเสพติดเดี๋ยวต้องขยายความกันต่อนะครับ
ยาเสพติดอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปยุ่งเสพประสาทหลอน
ขายมีสิทธิ์แบบนี้จะเสียชีวิตจากความขัดแย้ง
คือเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันทำให้หลายคนเปลี่ยนไป

โอ้ยลูกชายรายนี้เสพ
ยาเสพติดจนหลอนขู่แม่บ้าง
ด่าแม่บ้างแม่บอกทนไม่ไหวแล้วคุณตำรวจ
มาเอาตัวไปบำบัดหน่อยค่ะ เงียบเงียบ ต่อไปบุ๊กไม่ทำอีกบุ๊กไม่ด่าแม่นะ
แม่อย่าขู่แม่นะ เราอยู่กันแค่สองคนไม่มีใครดูแล

แม่แม่ไม่ทุกคนเลยแม่แม่ไม่เข้าใจผมเลย แม่ไม่เข้าใจอะไรแม่ก็เข้าใจว่าลูกอะติดยาแล้วลูกนะไม่ฟังความพูดอะไรก็ไม่เชื่อ แม่ว่าไปบำบัดนะ เนี่ย ไม่ไม่ติดไม่แล้วไม่ติด ไม่ มัน ก็พูดอย่างนี้แหละไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองติดขนาดกินยาบ้ายัง
บอกว่ากินยาแดง โอ้โห
เสพยาบ้ายังบอกว่าเสพยาแดง
และช่วงช่วงที่แม่แจ้งตำรวจไปแม่ก็ต้องบอกด้วยนะว่า
แม่รักลูกแม่ทำแบบนี้เพราะรักลูก

ใช่ค่ะก็ย้ำว่าที่แม่ทำแบบนี้เพราะรักลูก
อยากให้คุณตำรวจเอาลูกไปบำบัดนั่นเอง
คุณแม่รายนี้ชื่อว่านางราตรีวุฒิชัยค่ะ
อายุหกสิบแปดปีแล้วนะคุณ
ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะคะในเขตเทศบาลเมืองอุดร
อนวอนให้ลูกชายตัวเองอายุสี่สิบ
ติดยาเสพติดอย่างหนักตำรวจพาไปบำบัดหน่อย
แต่ลูกชายเนี่ยบายเบียงค่ะไม่ยอมไปแล้วก็ไม่ยอมรับด้วย

นี่ลูกที่ถึงขั้นก้มกราบเท้าแม่เลยนะ
ใช่ขอร้องอย่าให้ตำรวจจับตัวผมไปเลย
เนี่ยขอร้องขอร้องคุณแม่ แม่ทำยังไงล่ะคะ
แม่ก็ร้องอะ โอ้ยร้องไห้เพราะว่าหวังดีนะคะ
อยากให้ลูกไปรักษาจะได้หายดีกลับมาอยู่กับแม่
คุณผู้ชมจะได้ฟังจากคลิปนะแม่บอกว่า
เราอยู่กันสองคนไม่มีใครนะลูกนะก็บอกแบบนี้แล้วอะ
คือคุณแม่ราตรีนะครับบอกอีกว่ามีลูกกันสามคน
ลูกชายที่ติดยาเป็นคนสุดท้องไม่ได้ทำงาน
ติดยาบ้าอย่างหนักเลยขอเงินทุกวันไม่ให้ก็อารวาส
ถ้าไม่ได้จากแม่ก็ไปเอาจากลูกคนอื่น
ลูกคนอื่นทนไม่ไหวก็หนีไปอยู่ที่อื่น
ทุกวันนี้คุณแม่บอกว่าอยู่ด้วยความหวัดระแวง
เพราะว่าพอลูกขอเงินแล้วไม่ได้ทำไง
ทำไงคะ ลักทรัพย์สินภายในบ้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้าครัวเรือนต่างอุปกรณ์ทำอาหาร ค่ะ
โอ้โหเอาไปขายหมดเลยอะ

ไม่รู้ว่าถ้ามันไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว

หนักที่สุดคือบางวันอลวาดขู่จะฆ่าแม่
โอ้โหนี่ไม่ดีเลยอย่างนี้
แม่หมดความอดทนเลยค่ะจำใจ
ต้องแจ้งตำรวจให้เอาตัวลูกชายไปบำบัดนะคะ
สุดจะทนจริงเอาสรุปสุดท้ายลูกชาย
ไปกับตำรวจแต่โดยดีค่ะ
บำบัดขอให้หายและกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของการที่คุณสามีจะเอาใจคุณภรรยา

คุณเมีย บอกว่าอยากจะไปให้อาหารไปให้อาหารปลา ไปให้อาหารฉลาม เออค่ะค่ะ
ใช่ไหมงั้นเฮ้ยคุณสามีจัดให้
ครับ นี่บอกว่าอยากให้อาหารฉลามกูเนี่ยรีบพามาเลยกล่าวว่าหยิบถีบให้เลยฉลามไปเลย พอมาถึงฉลามตัวตีเดียว ฉลามไม่ได้มีหรอก
ฉลาม แล้วดูมันอื้อหือ
ว่าจะได้ โอ้โห สนุกไปอีกแบบเหมือนกันนะ แต่กูจริงๆไม่อยาก
เมียมากเลยนะขอร้องแหละ เมียบอกว่าอยาก โอ้เนี่ยรีบพา เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนที่คิดไว้เลย
ฮะคุณสามีก็คงจะคิดว่าโอ้เป็นฉลามตัวใหญ่
ตัวแค่นี้ ไม่ได้กินเมียผมหรอก

เขาก็คิดเล่นเอามาทำเป็นคลิป
แบบว่าสนุกสนานหยอกล้อกับภรรยาเขาอย่าคิดไม่
อยากไปไหนก็ตามใจพา มาตลอดนี่พามานี่มาให้อาหารฉลามเล่นๆนะ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะจะผลักเมียลงไปใช่ไหมให้ เป็นอาหารฉลาม เออ ไอ้ตรง ให้ เออเออ
ว่าฉลามจะกลายเป็นอาหารของเมียคุณแล้วล่ะ จับกินอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะ อันนี้คลิปหยอกหยอกเขาไม่ได้คิดจริงไม่ได้คิดจริง เอายังอยู่ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หยอกหยอก เนอะ
ความรักนะคะแต่เขาบอกว่าความรักคู่นี้มาพร้อมกลิ่นอะเอ้ยยังไงอะ
โอ้โหสุพัสลา
เป็นความรักที่ ออกมาจากไส้เลย ที่ยังไงคะ
แล้วเนี่ย ขมยันคอ คือระยะมันใกล้มากนะคุณ
และหลายคนอาจจะต้องรู้นะว่าอนุภาพของบ้านท้ายเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน โอ้โหมันกลั่นกรองออกมาขนาดนั้น
ไม่กล้าอะไรขนาดนั้นล่ะคุณพี่ค่ะ

นั่นแหละ จะ
จ้ะนั่นแหละเออ
แต่ว่าพี่ผู้หญิงเป็นยังไงคะจมูกดับอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ว่ากันว่ากลายเป็นเมนูพิษดารที่สร้างดราม่าไปทั่วทั้งเมือง
กับเมนูพิษดารของดีเจภูมิ
ที่ชื่อว่าหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้ครับ
นี่นะฮะมันเคี่ยวลงไปแล้ว

ราปิดท้ายเลย ถ้าอยู่ในครัวเราก็เร่งแก๊สให้มันสุดแล้วก็ ผัด

ได้เห็นเลยละคลิปนี้แล้วดูดิตอนงูฝังเขี้ยวลงไป
ว้าว เออแต่มันเขาบอกว่ามันจะทำให้รสชาติของหมูดีขึ้นใช่ไหมคะ?
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ เขาว่ากันว่าอย่างนั้น เขาว่าเขาว่า
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปโอ้มันก็เป็นเรื่องราวเป็นกระแสเนาะ
บางคนเขาก็บอกเออมันก็แปลกดีให้ความรู้อะไรก็ว่ากันไป
แต่บางคนก็บอกมันแบบนี้ไม่ใช่นะเด็กน้องหนูดูแล้ว
บางทีเขาอาจจะไปทำตามหรือเปล่ามันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
นั่นคืออีกหนึ่งกระแสนะผมเล่าให้ฟังแบบนี้เดี๋ยวดีเจภูมิมันจะมาโกรธผม อ่าตัวนี้มี เขี้ยวสาม อ๋อ
ครับ คือดีเจภูมิเนี่ยเขาได้โพสต์คลิปนี้ลงไปในไอจีส่วนตัวเขา ค่ะ
เขาเป็นนักบุกเบิก เมนูแปลกใหม่ต้องบอกแบบนี้
ดีเจภูมิเขาจะมีช่องทางในการเผยแพร่ผลงานของเขานะครับ
ใครเคยดูก็จะรู้ดีแกเนี่ยชอบบุกป่าแล้วทีนี้ยังไงเข้าไปในป่าแล้วทีมงานก็ไปเจอกับงูเขียวหางไหม้ที่
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงเอาไว้แล้วมากัดเนื้อหมูป่าเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็สาธิตวิธีการง้างง้างเกี้ยวงูเขียวให้พิษมันมันลงไปที่เนื้อของหมูป่าพันเพชร
เออคือเหมือนกับว่าให้มันฉกลงไปที่เนื้อสดก่อน ให้มันปล่อยพิษลงไปแทรกเข้าไปในเนื้อหมู
โดยมีความเชื่อนะมีความเชื่อเรื่องของการที่ว่าพิษมันอาจจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันนุ่มมันนิ่มขึ้นหรือเปล่า
เออแต่อย่างนี้ครับดีเจภูมิเนี่ยเขาก็เขียนแคปชั่นกับคลิปนี้เอาไว้เตือนไว้นะว่าย้ำนะครับอย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับ
ทีนี้หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตค่ะวิพากษ์วิจารณ์เลยนะในคอมเมนต์
ส่วนใหญ่เลยกลัวหวั่นใจแม้จะมีการเตือนจากดีเจภูมิแต่ว่ามันมีคนหลายเพศหลายวัยไงคะ
ที่จะมาดูคลิปนี้กลัวโดยเฉพาะเด็กเดี๋ยวเด็กจะมาเรียนแบบนะ
พร้อมตั้งคำถามว่าพิษงูมันไม่อันตรายเหรอมันกินได้จริงเหรอ
อันนี้คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลมีเดียนะ
เขามีดราม่าเรื่องของการนำสัตว์มาประกอบอาหารเช่นนี้

ว่าเออพิษเนี่ยแล้วมันยังไงอะ
แล้วมันจะทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงหรือเปล่า หรือมัน จะเป็นการทโอ้มีหลายคำถาม
มานสัตว์หรือเปล่าการที่แบบจับ หัวงู มา กดลงมาอย่างเงี้ย มันมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดครับเจ้าตัวนะครับดีเจภูมินะครับก็มาเปิดใจนะครับว่า จับ คอ เขาอะอะไรคำถามเลยคลิปนี้
เขาเนี่ยที่ทำแบบเนี้ย เขาตั้งใจจะให้ความ รู้นะ เกี่ยวกับการทานเนื้อสัตว์ที่อาจโดนงูกัดจนเสียชีวิต โดย โ จโฉ ก็คือ พ่อหนุ่ม คนที่จับ งู ง้างเขี้ยว ประเทศนะครับ ก็แนะนำว่าอย่า ผล ออก มาเป็นยังไงนี่ก็ ขอไม่สปอยก็แล้วกันรายการก็แล้ว กัน
แล้วก็ฉกลงไปที่เนื้อสดๆอะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสัตว์มีพิษแล้วก็บอกว่าเราสามารถทานเนื้อสัตว์ที่ถูกงูกัดตายได้โดยเฉพาะพิษงูเนี่ยมันจะหมดไป
หากเรานำไปทำให้เนื้อนั้นมันสุก

ไม่ได้อธิบายนะเนอะเออคลิปมันสั้นไปหรือเปล่า
ก็เลยเห็นแต่มุมที่มันหวาดเสียว
แกบอกว่ายอมรับฟังคำติชมหมดเลย
แล้วคลิปเต็มเนี่ยเดี๋ยวแกจะไปลงในยูทูปให้ดูในอาทิตย์หน้า
แล้วท่าน ดีเจภูมิเขาก็ยังย้ำนะว่า

พอตัดคลิปออกมาสั้นๆอาจจะดูเหมือนกับน่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ความรู้
เราอยากจะนำเสนอเอ่อเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนเข้าใจ

อ่า ยังโอเคอยู่ครับผมยังโอเคอยู่
ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบพริกเอ่อพริกที่เป็นพริกสดนะครับ
แต่ถ้าเกิดเข้ามารับประทานเข้าไปทางช่องปาก

จริงๆแล้วก็ไม่สามารถทำร้ายร่างกายของเราได้นะครับ
แต่ว่าอันนี้คือที่ได้ยินจากผู้เชี่ยวชาญพูดมา
อย่าไปทำตามเผื่อใครมีมีแผลมีอะไรในปาก

นี่คือทางฝั่งของดีเจภูมิเนาะ
ค่ะทีนี้ดูฝั่งของผู้เชี่ยวชาญกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าดีเจภูมิเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ถ้า ในปากเนี่ยไม่มี แผล พิษมันเข้า ไม่ได้ ผิดตั้งแต่ใน ขั้นตอนการหมักด้วยกา
เอานี่ฟังนายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันสิริวัฒนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงค่ะ

การนำพิษงูไปหมักกับเนื้อแล้วเอาไปกิน

ถ้าไม่ทำให้มันสุกก่อนมีท่าด้วย
เนื่องจากพิษงูเขามีโครงสร้างเป็นโปรตีน
การทำให้สุกสามารถทำให้ความเป็นพิษหมดลงไปได้
แต่ต้องปรุงอย่างน้อยห้านาที
จึงจะสามารถทำให้พิษมันหายไปหมดได้นะคะ
แต่ถ้าไม่ทำให้สุกหรือกึ่งสุกกึ่งดิบ
อันตรายแน่นอนอันตรายสองส่วนด้วยกัน
ส่วนแรกระหว่างประกอบอาหารมือเราถ้าเป็นแผลค่ะ
ไปโดนพิษปุ๊บพิษเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยนะ

สองถ้ากินแล้วมีแผลในทางเดินอาหารทีนี้
ปาก หลอดอาหารกระเพาะอาหาร
ถ้ามีแผลปุ๊บพิษมันวิ่งเข้าไปในกระแสเลือดได้อีกเหมือนกัน
และพิษของงูนั้นไม่มีความพิเศษในการทำให้หมูนุ่มค่ะ
สัตวแพทย์บอกแบบนี้แล้วก็ย้ำนะ

เอางี้ถ้าเกิดว่าโดนงูฉกงูกัด
เอางี้ละกันหลายคนยังเข้าใจเหมือนเดิมว่า
ต้องไปพันเพื่อแบบว่าป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

ไม่ต้องทำขนาดนั้นผมเคยถามผู้เชี่ยวชาญแล้ว
ล้างล้างน้ำให้สะอาดแล้วพยายามอย่าขยับ
จุดที่โดนงูฉกแล้วรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ

มาดูเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
แต่ไปกลัวตอนช่วงเอาเข็มออก
ปกติเขากลัวตอนช่วงเอาเข็มเข้าเอาไปดูค่ะ
เจ็บอะค่ะอุ้ยแล้วเอ้ย เห็นแบบนี้หลอนนะ อุ้ย ยิ่งเห็นเลือดยิ่งกลัว ตอนนั้นเจ็บเจ็บหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นเลือดแล้วโอ้โหไม่ ไหว โอ้ย น้องคนนี้อยู่ เจ็บ สิเจ็บ สิ
เรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้าค่ะที่เชียงแสน
จังหวัดเชียงรายนะคะคือเมื่อวานนี้โรงเรียนเขาให้ฉีดไฟเซอร์เข็มแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คน เฉพาะเมื่อวานนี้ฉีด ครับ อืม
แถวแล้วก็นั่งเรียงกันมาแบบนี้นะคะพอถึงคิวน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยความเป็นคนกลัวเข็มตอนแรกเกาะเกาะ
นครูไว้นั่นเลยนะเป็นที่ยึดเหนียววงเล็บจิตใจ ตอน
บอกข่มใจแล้วนะไม่หันไปมองแต่ช่วงคุณพยาบาลดึงออกเท่านั้นแหละ

ร้องไห้เลยเธอบอกตกใจแล้วก็กลัว
ด้วยนะคะครูและเพื่อนก็เลยต้องปลอบใจ

เป็นคนหนึ่งที่กลัวเข็มโดนฉีด

เยอะ อันนี้นึงแหละแป๊บเดียว ดูแลสภาพจิตใจกัน

ก็เหมือนกัน โอ้ยอันนี้เรื่องของสภาพ

ครับ อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับ

รถคันนี้เบรกค้าง แล้วลงฟู้ตกเหว

ว่ายังหนึ่งคนลุกขึ้นมาได้ คนซ้อน

ลงไปอยู่ข้างล่าง ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นสามพฤศจิกายนที่ภูทับเบิก โอ้ย นี่ไง จังหวัด

ดูไปเรื่อยนะภูทับเบิกมันจะเป็นลักษณะ

เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วครับชนเข้าไปเต็มครับคือสายเบรกด้านหลังมันขาด
มอเตอร์ไซค์ก็พุ่งชนมาอย่างที่เห็นตัวคนขับนะอันตรายมากเลยนะ
กระเด็นลอยตกเหวถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนคนซ้อนรถจักรยานยนต์ก็ตัวถลายไปแต่ยังดียังติดที่แผงกั้นตรงนั้น
ไม่ได้ล่วงตกลงไปในเหวด้วยกับเขาแต่อย่างนี้มันจะเป็นเหวที่ไม่ได้ลึกมาก
คือมันเป็นทางชันเท่านั้นเอง ก็เลยบาดเจ็บสาหัสอย่างที่เห็นนะครับ
คือถ้ามันเป็นเหวจริงเลยนะ แย่กว่านี้นะ
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
เอาเจ้าของกล้องเขาบอกว่าเห็นไหมเขาจอดเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็จอดนะคะ
แล้วโทรประสานให้รถพยาบาลมารับตัวทั้งสอง คน ไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ นั่นมันตี้นี่มันเปลี่ยนไม่ ได้
อย่าลืมนะคะสุขภาพของคนขี่ก็สำคัญสุขภาพของรถก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอะคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องบางครั้งอุบัติเหตุ
มันมาโดยที่เราเนี่ยไม่ทันคิดไม่ทันระวังจริงอย่างเช่นคลิปคลิปนี้วินาทีชีวิตของจริงครับ

น่าตกใจเอาให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ
คือคุณลุงเดินมาเดินมาเรื่อยแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นนะคุณคุณจับตาดูนะคะหลังผ่านรถคันนี้ไปเท่านั้นแหละ
มันก็เกือบจะโดนอยู่แล้วอะครับ เนี่ยเหมือนฉากหนังที่เราดูตอนเป็นวัยรุ่น มันหวุดหวิดมัน ฉิวเฉียด นิดเดียวเอง นะคะ Final Destination อื ม เนี่ยเนี่ยเอาแต่แต่เห็นแล้วเนี่ยมันก็น่ากลัวหวาดเสียวมากๆเลยนะครับคุณสุ ภัสรา ค่ะ
คุณลุงจะเห็นนะตอนท้ายคลิปเอามือจับหน้าอกตัวเองเลยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงของบ่ายสาม
วันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาในซอยแห่งหนึ่งภายใน บริเวณตรงนี้
ซึ่งจุดที่เกิดเนี่ยก็ในกรุงเทพนี่เองนะ ตึกในกรุงเทพเหรอทำไมพังขนาดนี้คะ
นั่นน่ะสิอาจจะเป็นการต่อเติมหรือทำอะไรสักอย่างนะครับแล้วอยู่ก็ล่วงลงมาอย่างนี้
คลิปนี้นะคะถูกแชร์ในเพจจึงจริงค่ะเขาบอกว่าเป็นลักษณะโพสต์เตือนภัย
ตึกเปื่อยนาทีชีวิตจริงๆฝนตกอาคารสูงต้องหมั่นตรวจตราโครงสร้างด้วยนะครับ
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่พูดถึงถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างจริงจริงอะ
พื้นที่ที่เป็นอันตรายโดยรอบเนี่ยเขาจะมีการกั้นเอาไว้มีแผงเหล็กมากั้นเอาไว้ห้ามเดินผ่านหรือว่า
เป็นจุดอันตรายต้องมีการบอกไว้ แต่ลักษณะแบบนี้อย่างที่คุณสุภัสราบอก อ๋อมันต้องบอกนะมันต้องกั้น
อาจจะเป็นตึกที่เขาไม่ได้ทำการต่อเติมอะไรหรอกแต่บางทีมัน อาจจะเก่าแล้ว ค่ะ ฝนตกลงมา
มันก็ถ่วงทำให้หล่นลงมาแบบนี้ได้ ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าไปดูความน่ารักของน้องหนู
น้องหนูบางทีเขาจะพูดอ้อแออ้อแอใช่ไหมแต่บางคนก็เริ่มพูดได้แล้ว
พ่อแม่เขาก็จะพยายามสอนให้เราพูด แต่ว่าไม่ได้เป็นประโยคนักอะค่ะ
สองสามคำอย่างนี้ตอบโต้ได้

นะคะ

น้องขอดูทีวีได้ไหมคะ ขอ ได้

ขอพูดก่อนน้องขอดูทีวีได้ไหมครับ ไม่ใช่ ได้

แม่ให้ลูกถามเตี๋ยเตี้ย โอ้ยให้

ได้ เออก็ได้ไง เอาก็ได้ไง ไม่ใช่ให้พูดว่าน้องขอดูทีวีได้ไหม
แสดงว่าอยากให้ลูกขอคุณพ่อว่าน้องอยากดูทีวี
เออน้องเข้าใจผิดแล้วสิน้องก็พูดอยู่คำเดียวเลย
นึกว่าคุณแม่ถามก็เลยตอบได้
นี่เป็นความน่ารักในครอบครัวเอามาให้ดูกันนะ
ว่าเวลาบางทีเราสอนเด็กน้องหนูเขาไม่ได้ดื้อหรอก
แต่บางทีนะเขาก็แบบอาจจะอยากกวนเราบ้างหรือเปล่า
หรือเขาใส เออเขาอาจจะใสอะไรอย่างนี้เออ

เอาคลิปนี้น้องก็ใสเหมือนกันนะคะตอบใสเลย
คุณพ่อเห็นว่าอุ้ยดีจังเลยลูกชายมาช่วยล้างจาน
แล้วน้องเขาตอบใสยังไงฟังค่ะ
ขยันจังเลยลูก เออ ไม่ ขยันหรอกพ่อ งอนงอนงอน
ไม่ขยันล่ะ โดนบังคับ คือ

ลูกไม่ได้โดนบังคับคนเดียวลูก พ่อก็โดนบังคับมา
ลูก แล้วพ่อก็มาบังคับลูกอีกทอดนึงนี่แหละเอ้ย เรามันหัวอกเดียวกัน
ครับเอ้ยเอ้าคุณสุภาษาลาคุณเชื่อไหมยังค่ะไม่เชื่อโอ้ย
คุณเชื่อผมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไปต่อไม่ได้ เชื่อค่ะ
แม่ คำคำนี้ยิ่งใหญ่แล้วรักษาได้ทุกอาการครับ อุ๊ยจริงเหรอ เอ้ย
ความสนุกในครัวเรือนอีกแล้วอันนี้เขาเล่นกัน
แกล้งป่วยแกล้งป่วยทำเหมือนกับว่าแบบอ่าปั๊มปั๊มหัวใจ เออเออ
แต่พอบอกว่าแม่มาเท่านั้นแหละเจ้าหนูคนนี้รีบลุกเลย
ใช้คำว่าดีดดีกว่าค่ะดีดดีดขึ้นจากพื้นแบบด้วยความแรงเลย
อาจจะเป็นที่คุณแม่เคยบอกไว้ว่าไม่ชอบให้ลูกทำท่าแบบนี้หรือเปล่า
แม่มา เออเธอตกใจ
เมียมา โอ้ยนี่ตกใจหนักเลย

พอได้ยินบอกเมียมาเนี่ยแต่เด็กเวลาได้ยินเสียงบอกว่า

เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
แล้วเอาไปไหนอะคะหมอน ตลกอุปกรณ์ คุณว่าหมอนมีเอาไว้ทำอะไร
มีไว้นอนไว้หนุนหัวนอน ใช่ ไว้หนุนใช่ไหม แต่บ้านนี้สาวคนนี้บอกว่า
หมอนนี้มีคุณประโยชน์และมีคุณสมบัติที่เก็บเสียงดีเยี่ยมครับ เฮ้ยได้เหรอ?
ทำอะไรนะมิลา เออคะ เปล่าค่ะแม่

ทำไมถึงเอาไปวางเนี่ยไม่ต้องอุดหรอก

ได้ยินอยู่คู่ขึ้นเลย

อุดไว้ก็ซ้ำเก่า

จะเป็นเสียงอีหยังแต่เสียงอีหยังเนี่ย

ขอเพียงสีดังตึกตึก

บ่ต้องเอาไปอุดดอกได้ยินอยู่คู่คืน

เสียงอะไรต่อมีอะไรคุณแม่บอก
ได้ยินได้ยินอีหยัง ร้องยังจังจังจังใสจังใส เสียงกบ

นั่งร้องตึกอย่างนี้ เอ้ย
คือพ่อบ้านแม่บ้านเขาคงรู้กันดี

เอาออกไปเลยเอาออกไปเลยหัวเตียง
จริงนะคือเพื่อนผม

สำคัญพอกับการซื้อเตียงเลยนะ

ลากันไปด้วยภาพความสนุกของสไลเดอร์แมว
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ